กับรถจักรยานยนต์ของนิสิตสาวมบุรพา

นี่น้องนอนกลิ้งอยู่กลางถนนแบบนี้คุณผู้ชม

เป็นภาพกล้องหน้ารถของนาทีที่รถกระบะคันนี้แหละ

เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของน้องคนนี้
แล้วก็กลับขับหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยมีเจ้าของรถซึ่งเป็นเจ้าของกล้องเนี่ยพยายามขับตามไปแต่ก็ไม่ทันนะ
แต่ว่าคันหลังที่เขาขับตามนี่เขาเห็นเลขทะเบียน

พอพานมมเก้าแปดหกสามชนบุรีใครรู้จักใครเห็นแจ้งบ่อแสเข้ามา
พพานมมเก้าแปดหกสามชนบุรีรถกระบะในภาพนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว
พบว่าน้องคนที่ประสบเหตุคือนางสาวรจนาสาลีอายุยี่สิบสองปี
เป็นนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาชั้นปีที่สอง
ผู้โพสต์คลิปลงในโซเชียลและก็ยังอยู่ในอาการบาดเจ็บ
มีแผลทั้งขาทั้งแขนรวมทั้งหัวไหล่
ก็มีผ้าก๊อตพันเอาไว้ด้วยบาดเจ็บนะครับ

เดินไม่ถนัดนะฮะต้องมีคุณแม่คอยประคองเอาไว้
น้องบอกแบบนี้รู้สึกเสียใจมากกับคนที่ขับรถกระบะ

รู้สึกใจหายเมื่อต้องนอนอยู่กลางถนน
เห็นรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วผ่านข้างตัวไป

ค่ะ เพราะดีที่ไม่ถูกรถที่วิ่งมาเหยียบซ้ำไปอีก

ล้มแรงของตรงนั้นแบบไม่อยู่คนเดียวไปคนเดียวด้วย
รู้สึก ว้าเวมาก
นอนอยู่บนถนนนะคะแล้วเขาแบบ

เห็นนั้นหนูไม่ได้ใส่หมวกหรืออะไรอย่างนี้หนูก็คงตายไปแล้ว
มือนกัน ใช่ค่ะหมวกก็เป็นรอยถลอก
นางสาวรจนายังเล่าต่อนะครับ
อยากให้จับคนขับรถกระบะให้ได้

เรื่องของความผิดที่เธอทำไว้กับเธอด้วย

ที่ผ่านมาก็ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย

พอเจ็บแบบนี้ก็ไม่สามารถไปหาเงินมาเรียนหนังสือได้นะครับ

นี่เป็นโอ้โหฝุ่นตลบทีเดียวนะฮะเป็นภาพ
กล้องหน้ารถเหมือนกันเป็นรถเทลเลอร์สิบแปดล้อบรรทุก
น้ำดื่มหลายหมื่นขวดพุ่งออกข้างทางไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
คุณผู้ชมดูสภาพสิโอ้โหเสียหายยับเยินเหมือนกันนะฮะ
คือทำให้ไฟเนี่ยดับทั้งหมู่บ้านด้วยและยังพุ่งเข้าไปในที่ทำการของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วย
เนี่ยฮะ รถที่จอดอยู่ก็โดนชนไปด้วยเสียหายกันไปทะลุเข้าไปทั้งคันนะคุณผู้ชมเนี่ย
คาอยู่แบบนี้ทำให้อาคารพังเสียหายเกิดกลุ่มควันกลุ่มไฟไหม้ที่ยางรถยนต์
ก็คันที่เกิดเหตุนอกจากนี้ก็ยังมีรถยนต์ถูกชนพังยับสามคัน
เพราะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทางด้านของนายล่องลมกองโตกลาง
โฟเฟอร์ของรถบรรทุกสิบแปดล้อบอกว่ารถเนี่ยเพิ่งจะซ่อมเบรกมา
นะแล้วก็ไปขับส่งน้ำดื่มพอถึงจุดเกิดเหตุไอ้จุดตรวจสอบความมั่นคงเนี่ย
เส้นทางลงเนินเบรกขัดข้องอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้รถพุ่งลงจากเนินด้วยความเร็วตัดสินใจหักออกข้างทางเพราะเกรงว่าจะถูก
ไปชนด่านตรวจของตำรวจไง ก็กลับทะลุพุ่งชนไปในอาคารที่อยู่ข้างทาง ค่ะ
ทำให้ทรัพย์สินราชการก็เสียหายกันไปเหตุการณ์คล้ายกับรถทัวร์เหมือนกัน
ค่ะ คือเบรกไม่ทันคือเบรกลมมันอันตรายเหมือนกัน
ถ้าเกิดเบรกถี่บางทีเบรกมันขัดข้องได้
คือที่บอกว่าลมจะหมดใช่ไหม ถูกต้องนะครับ